มาดูข่าวที่ทุกคนรอคอยติดตามกันทุกวันเลยนะคะ
ใครได้ยินเสียงแล้วเดินมาดูหน้าจอได้เลย
ข่าวนางไก่หรือว่าหญิงไก่มาแล้วนะคะ

เมื่อวานนี้คนคงเห็นภาพกันแล้วนะคะ
สำหรับไนโก้ที่เป็นอดีตคนขับรถหญิงไก่

แล้วก็มาพบตำรวจแล้วมาให้การแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยนะคะ
นายสุนทรขันหินหรือว่านายโก้นี่แหละค่ะ
อดีตคนขับรถของนางมนตายกวิริยการหรือว่าหญิงไก่
เดินทางเข้าพบพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานแล้วนะคะ

เพื่อให้ข้อมูลแล้วก็เป็นพยานในคดีที่หญิงไก่เนี่ย
ถูกแจ้งความในหลายข้อหาค่ะ
แล้วก็มาส่งหญิงไก่ที่คอนโดย่านประชานิเวศนะคะ
หญิงไก่ก็เลยชักชวนให้มาเป็นคนขับรถค่ะ
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็เป็นการเป็นครั้งแรกนะคะที่เจอกับหญิงไก่
จากนั้นไนโก้ก็เลยตัดสินใจลาออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองปีให้หลัง

ทนไม่ได้ที่หญิงไก่ชอบดุด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงบ่อยครั้ง
งานก็หนักไม่ค่อยได้พักผ่อน
แต่ยืนยันนะคะว่าไม่เคยเห็นพฤติกรรมให้คนรับใช้
หรือบุคคลอื่นหมอบคลานเข้าหา

หญิงไก่เนี่ยเล่นหวยติดหวยเขาบอกเล่นทีสิบถึงยี่สิบล้านบาทนะคะ

จากนี้ไปจะไม่ขอยุ่งเรื่องของหญิงไก่อีก
อะไรก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกันไม่เอา
ทีนี้สาเหตุที่ไนโก้ตัดสินใจเข้าพบตำรวจก่อนเวลา
คือจริงแล้วเวลานัดหมายเนี่ยอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หน้า

แต่ว่าไนโก้ตัดสินใจมาก่อนเลย
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะรู้สึกว่ามีบุคคลต้องสงสัยติดตามเขาอยู่
เขาก็กลัวก็เลยตัดสินใจมาหาตำรวจเลยดีกว่า
ไม่ต้องรอถึงยี่สิบสองแล้วนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลประชาชื่นที่ทำคดีของหญิงไก่
จากการตรวจสอบก็พบว่ามีตำรวจกระทำผิด
ในการปฏิบัติหน้าที่รวมแล้วสิบหกนายค่ะ
เป็นความผิดฐานไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการสอบสวนคดีอาญา
สอบสวนไม่ครบถ้วนตามกระบวนการ ไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่ายังไม่พบความผิดทางอาญานะคะ
ส่วนเรื่องของการยกย้ายตำรวจทั้ง สิบหก นายออกจากพื้นที่หรือเปล่านั้น
คณะกรรมการบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาภายใต้เงื่อนไขค่ะ
ถ้าหากปล่อยให้ปฏิบัติหน้าที่ก็จะสร้างความเสียหาย
แล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเข้าข่ายยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้เหมือนกัน

มีเป็นระดับพนักงานสอบสวนเจ็ดนาย
เป็นผู้กำกับสนสี่นาย
รองผู้บังคับการสองนายคือมีหลายระดับเลยนะ

ลดหลั่นกันไปแต่ละระดับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยค่ะ

นางโฉมศรีประจันตเซนเป็นน้องสาวของนางฉวีวรรณ
ซึ่งก็เป็นเศรษฐีนีที่ทำธุรกิจร่วมกับหญิงไก่

หญิงไก่เนี่ยเคยมาอาศัยอยู่กับครอบครัวของนางฉวีวันพี่สาว
แล้วก็มีพฤติกรรมทำให้คนในบ้านเชื่อว่าตัวเองเป็นคุณหญิง
แถมยังอ้างด้วยว่าตัวเองมียานวิเศษ
มองเห็นตัวเลขหวยได้ค่ะ
ไปฟังเสียงนางสมศรีเล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่า
ซื้อหวยหุ้น หวยนี่ถูกทั้งหวยหุ้นหวยใต้ดินถูก ทีละหลายแสนเป็นล้านก็มีเขาบอกงี้
รู้สึกว่าคำแอบอ้างเขานี่ก็เหมือนจริงอะ
เพราะว่าเขามีลูกน้องเยอะค่ะ
มีลูกน้องทั้งชายชะกันทั้งผู้หญิงนี่รับใช้อยู่สองคน
ชี้มือชี้ไม้ มีรถตำรวจนำขบวน
ใครใครครับที่
ก็หญิงไก่นี่แหละ มา มา

ใช้ทีละห้าหกคน
จากเรื่องของการแอบอ้างเป็นคุณหญิง
เรื่องของการมียานทิพย์ในการเห็นตัวเลขหวย

ตอนที่นางฉวีวันพี่สาวที่เป็นเศรษฐินีป่วยหนัก
หญิงไก่พยุงพี่สาว

ไปสำนักงานที่ดินเพื่อโอนที่ดินในจังหวัดอุดรให้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการโอนครั้งนี้เป็นการโอนด้วยความเสน่หา

หลังจากนั้นพอพี่สาวเสียชีวิตได้ไม่นาน

ขายที่ดินนี้ในราคา แปด ล้านบาท

นำทองคำน้ำหนักกว่า ยี่สิบ บาทของนางฉวีวรรณติดตัวไปด้วย

มันมีเรื่องราวโผล่ขึ้นมาเรื่อย

ทุกวันนะคะเราก็จะเกาะติดตามกันต่อ

ขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ใครอยู่เบื้องหลังสนับสนุนหญิงไก่
ก็ขอให้ได้รับเวรกรรมกันไป

เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ